เบรกนี้ค่ะว่ากันด้วยเรื่องของความรักบอกเลยว่าสมัยนี้นะคะมันไม่ได้มีจำกัด
คุณมิ้นท์มินทิตาค่ะแล้วก็หวานใจคุณซิลวี่ภาวิดานั่นเอง
แล้วก็บอกตรงว่าเป็นคนที่เข้าไปจีบซีวี่ก่อน

ทางด้านซีวี่ค่ะก็ตกหลุมรักมิ้นทันทีเลยนะ

แม้จะมีอุปสรรคขวากหนามในชีวิตมากมายเท่าใดก็ตาม
แต่ว่าทั้งคู่นั้นก็ยืนยันแล้วก็ฝ่าฟันกันมาได้นะคะ
ที่สำคัญค่ะความรักครั้งนี้นะ
คุณพ่อโกวิทค่ะก็ไฟเขียวเข้าใจคุณลูกด้วยนะ
ตอนนี้ค่ะมิ้นก็แฮปปี้ดีค่ะ
พร้อมลุยถ่ายละครเรื่องใหม่ด้วยนี่คุณพ่อนะ

คุณมิ้นเนี่ยเขาก็เป็นนักร้องแล้วก็นักแสดงด้วยนะคะ
บอกเลยว่าเดี๋ยวมาเล่นละครนะคะ
ส่วนประเด็นที่มักจะมีคนเข้ามาบูลลี่ทั้งเรื่องน้ำหนักค่ะ
แล้วก็ที่เคยอ้วนมาก่อนนะรวมไปถึงเรื่องเพศเรื่องความรัก
บอกเลยว่ามันหมดยุคที่จะมาบูลลี่กันแล้วนะ

เราก็ไม่ควรอยู่ในสังคมท็อกซิก
Toxic คือสังคมที่มันเป็นพิษนะคุณผู้ชม
ดังนั้นก็ไม่ควรให้ค่ากับคำพูดที่มันแย่
เอาตัวเองออกมาจากตรงนั้นอย่าไปอยู่ตรงนั้นเลย
ฟังคำสัมภาษณ์สาวมิ้นท์ค่ะทั้งเรื่องผลงานแล้วก็ประเด็นโดนบูลลี่กันค่ะ
ตอนนี้ก็ถ่ายปิดกล้องไปเรื่องหนึ่งแล้ว
ก็คือบุภเพร้อยล้ายที่เต้ยเชียร์ก็คือโควิด
เราก็เลยต้องแบบเออเราต้องอยู่ในมาตรการเนอะ
แล้วก็ต้องแบบถ้ามันมีปัญหามีความเสี่ยงอะไรก็พัก
แต่เป็นคำชมเพราะฉะนั้นมองที่เจตนาก็ต้องขอขอบคุณนะคะ

โควิด ไม่ก็เราเล่นเน้นแบบกินน้อยแต่ร่างกายเราสบายตัว
คือบูลลี่อะยังไงก็ตามมัน มันเป็นเรื่องที่
เขาเรียกว่าอะไร มันเป็นเรื่องที่เราจัดการ
และพยายามเปลี่ยนแปลงกันมานานแล้วแหละ
มิ้นรู้ว่าสุดท้ายแล้วอะทางที่ดีสุดก็คือมัน

ไม่มีใครสมควรต้องอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่โดนบูลลี่
หรือโดนแบบโดนคำพูดที่มันบรรทอนอะไรอย่างนี้
และมันไม่ง่ายสำหรับทุกคนที่จะต้องรู้สึกว่า
ฉันเข้มแข็งฉันไม่ต้องฉันอดทนไหว
แต่มิ้นแค่คิดว่าอย่างน้อยที่สุดเพื่อประโยชน์ของเราเองเพื่อประโยชน์ของเราเอง
เขาไม่มีค่าอย่าให้ค่า อืม ตอบได้ดี นะ เออนะคะก็ ยอมรับนับถือนะในความกล้าหาญนะแล้วก็ซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเองว่าเราเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็ประกาศสังคมให้สังคมรับรู้คนข้างๆก็คือต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันใช่อืม